พลอยมีความรู้สึกว่าแบบพลอยคุยกับลูกค้าง่ายขึ้น

เฮ้ยประหลาดใจมากๆกับการที่แบบเราได้เปลี่ยนเบอร์มา
พลอยนะคะ พิชยนันท์ศรีสวัสดิ์ภากรค่ะ

พลอยก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
ก็มีการซื้อขายค่ะสินค้าแบรนด์เนมนะคะ

วันนี้ค่ะความต้องการหรือว่าความพึงพอใจของลูกค้า

ถ้าเป็นสินค้ามือสองเนี่ยแน่ๆอยู่แล้ว อ่า
มันก็ต้องมีตำหนิบ้างมีอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
บางทีลูกค้ามีความคาดหวังสูง
คือประมาณว่าแบบลูกค้าไม่ยอม ลูกค้าขอคืนสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงขั้นแบบมีปัญหากันเลยนะ

เราก็ไม่อยากที่จะแบบมีปัญหาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยปวดหัวมากเลยเกี่ยวกับการทำงาน
คือตอนแรกอะพลอยอะไม่คิดจะเปลี่ยนเบอร์

แต่คือวันนั้นนะคะพลอยขายของลูกค้าของเราอะค่ะเขาคือแบบ

เป็นเบอร์ที่เหมือนแบบโดนหักหลังอยู่ตลอดเวลา

พอเขาพูดมาตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะ

ก็เหมือนเราต้องเจอกับเลขไม่ดีอยู่อย่างนั้นในทุกๆวัน

อะลองดูเลยเปลี่ยน
พลอยก็แค่บอกวันเดือนปีเกิดเข้าไปนะ
เขาก็จะหาผลรวมที่ดีที่สุดให้กับเรา

ได้เบอร์สวย ได้เบอร์มงคล ได้เบอร์ดี

ลืมแบบเหตุการณ์พวกแบบมีปัญหากับลูกค้าไปเลยอะ

แต่พอเปลี่ยนปุ๊บคนดูมากขึ้น

แต่มันเกินคาดไปไม่ใช่แค่เท่านึงอะ
มันไปมากถึง สอง เท่า สาม เท่า

หลังจากเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วแบบดีขึ้น

เปลี่ยนแล้วมันจะทำให้เราแบบมงคลอะ

มีเบอร์มงคลชีวิตกับเราอะ

และมีเลขคู่เลขมงคลในเบอร์เดียว